ถามว่าแล้วไม่มีใครรู้เหรอท่านเป็นอะไรทำไมถึงมรณภาพในนั้น
สุดท้ายมรณภาพนะคะแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วเลย
ตำรวจสภเมืองเมืองกาญเนี่ยรับแจ้งนะคะว่ามีพระเนี่ยมรณภาพอยู่ในกุฏิวัดป่าสันติสามัคคีธรรม
อยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ที่อำเภอเมืองกาญนั่นแหละค่ะ
ตรงบริเวณกุฏิคุณผู้ชมดูนะคะมันจะเป็นลักษณะสองชั้น
เป็นครึ่งไม้ครึ่งปูนค่ะชั้นล่างเนี่ยไปเจอกับศพค่ะ
พระนอนมรณภาพคาจีวรเลย ทราบชื่อต่อมาคือสามเณรสุรัตน์สุยราชอายุ สามสิบหก ปี
ทีนี้พระที่ดูแลภายในวัดก็บอกแบบนี้นะคะให้ข้อมูลว่าสามเณรเนี่ยมีอาการป่วยมานานละ สี่ห้า ปี
ที่รู้เลยเนี่ยโอ้โหมีหลายโรคในรุมร้าว
เห็นล่าสุดว่าเพิ่งจะไปหาหมอในพื้นที่จังหวัดหนองคายมาแล้วหลังจากกลับจากหาหมอก็เห็นสามเณรท่านเนี่ยก็เก็บตัวอยู่แต่ภายในกุฏิ
ไม่เห็นออกไปไหนโยมอุปถากเนี่ยก็จะนำอาหารเนี่ยมาถวายให้ตลอด
ก่อนจะพบเป็นศพเนี่ยคือสังเกตเห็นว่าทำไมถึงไม่มีการออกมาก่อไฟหน้ากุฏิสองวันแล้วอันนี้ถือว่าผิดปกติ
ก็มีการไปเคาะประตูแล้วเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่เสียงก็ยังเงียบ
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเนรอาจจะไม่อยากให้ใครรบกวนหรือไม่
จนกระทั่งค่ะช่วงเช้าของวันนี้เลยโยมอุปถามีการนำอาหารไปถวายให้เณรอีก
แต่อ้าวเริ่มผิดสังเกตแล้วคุณคิง ของเมื่อวานที่นำมาถวายอาหารเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ทำไมถึงยังอยู่ที่เดิมก็เลยเอะใจพากันเดินไปตรงกุฏินะคะแล้วก็มีญาติโยมไปด้วย
ตอนนั้นได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาก็งัดประตูเข้าไปปรากฏเจอเนรมรณภาพอยู่ในห้อง
รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจให้มาค่ะ
มีการชนสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยของบาดแผลหรือการถูกทำร้ายนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันด้วยโรคประจำตัว
ทางญาติโยมเองเจ้าอาวาสเองหรือพระลูกวัดเองก็ไม่มีใครติดใจสาเหตุการตาย
ก็เลยนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ